แต่ที่ชนบุรีมาดูอุบัติเหตุก่อนคุณผู้ชมเป็นรถมินิบัสโดยสารขับมาทางตรง
ไปเกี่ยวเอาตะขอรถเครนคุณผู้ชม
รถบัสเนี่ยนะหลังคาเปิดเลยอะ

คันนี้เลยครับที่เกิดเหตุเป็นถนนเส้นชนบุรีบ้านบึงแกลงครับ
ที่เกิดเหตุบริเวณช่วงทางด้านซ้ายเนี่ยจะเจอรถเครนสีเหลือง จอดอยู่ในซอยปฐมพรครับ
นี่ฮะรถเครนคันนี้ส่วนเหล็กตะขอเกี่ยวของเครนเนี่ยไปเกี่ยวอยู่กับรถโดยสารมินิบัสสีขาว
เป็นมินิบัสสายกรุงเทพตราดนะ
โอ้โหนี่คือบาร์ของเรายังบังอยู่นะเหลืองเนี่ย
นี่ไงนี่ไงตะขอของเครนนี่แหละฮะ รถก็เลยตะแคงอยู่ริมถนนแบบนี้
ไปตรวจสอบเพราะว่ามีคนเจ็บที่โดยสารมาในรถมินิบัสเนี่ยอาการสาหัสครับ
ชื่อนางสาวพันนิพาอายุสามสิบสองปีเป็นชาวตำบลก่อหลักอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
จากนั้นเนี่ยทางกู้ชีพโรงพยาบาลบ้านบึงและกู้ภัย
ก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ ไม่เป็นผลครับคุณผู้ชมครับ
นางสาวพันนิพาเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนผู้โดยสารอีกเก้าคนแบ่งเป็นผู้หญิงสี่คนผู้ชายห้าคนก็บาดเจ็บเล็กน้อยครับ
กู้ภัยก็ช่วยปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านบึง

ไปถามคนขับหน่อยคนขับมินิบัสนะคุณผู้ชม
ชื่อนายสมบูรณ์อายุหกสิบสามปีเขาเล่าให้ฟังว่า
เขาขับมินิบัสแล้วก็ไปรับผู้โดยสารมาจากกรุงเทพ
กำลังจะไปตราดครับก็แวะแวะตามจุดตามจุด

พอมาถึงที่เกิดเหตุตนเนี่ยขับมาตามปกตินะ
ขับมาจู่รถเครนออกมาจากซอยซ้าย
มาแต่ตัวรถยังไม่พ้นซอยครับก็มีแขนของรถเครน
คุณผู้ชมมันโผล่ออกมาพร้อมกับตุ้มเหล็กแล้วก็ตะขอเหล็ก
พี่สมบูรณ์คนขับมินิบัสก็ไม่เห็นนะสิ
มันอยู่สูงด้วยเหนือหลังคารถพอดีค่ะ
แล้วแล้วมันเกี่ยวแล้วใครเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหมีคนที่อยู่ในรถตะโกนร้องเลยนะ
ร้องเสียงดังเลยคุณผู้ชมเป็นจังหวะที่จะชนอยู่แล้วอะ
พี่สมบูรณ์คนขับมินิบัสเบรกไม่ทันครับ
ลูกตุ้มแล้วก็ตะขอเหล็กรถเครนเนี่ยมันทุ่มใส่หลังคารถแล้วไปโดน
ผู้โดยสารหญิงก็คือคุณพันนิพานี่แหละจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วเธอเสียชีวิตไปฟังคนขับมินิบัสหน่อยครับ
ผมก็แตะเบรกแล้วมันไม่ได้แล้ว ไม่เห็นครับไม่เห็น สูงครับมันอยู่สูงนะครับ ไม่ได้รับบาดเจ็บครับไม่มีพระก็ไม่ได้รับบาดเจ็บพระนั่งคู่กับผมนะครับแต่ผู้โดยสารที่นั่งถัดจากเบาะหลังผม แล้วเราเราเห็นไหม อ๋อไม่เห็นเลย อ๋อไม่เห็นแล้ว
ไปจะโดนโดนลูกตุ้ม ไมโครไอ้ลูกตุ้มไอ้รถเคนครับ ลูกตุ้มยังอยู่ในรถอยู่เลยครับ
นี่แหละครับคนขับก็บอกว่าคนที่ร้องก็คือพระ

คือพระน่ะเห็นก่อนแล้วคุณผู้ชมนึกภาพนะ
คือตัวแขนของเครนเนี่ยมันจะยาวกว่าตัวรถเครนถูกไหม
ตัวรถมันยังไม่ถึงปากซอยหรอกแต่ว่าแขนมันออกมาถึงแล้ว
เออเอามาฟังคนขับรถเครนบ้าง
ชื่อพี่ธงชัยอายุห้าสิบเอ็ดปีเขาเล่าให้ฟังว่า
ผมเนี่ยเพิ่งทำงานเสร็จก็ขับออกมาจากซอย
เพื่อจะออกถนนสายชลบุรีบ้านบึงจะมุ่งหน้ากลับบริษัทที่บางแสน
แต่ตอนนั้นเนี่ยแขนเครนมันโผล่ออกไป
แล้วเป็นจังหวะที่มินิบัสวิ่งมาพอดี
ทำให้พุ่งเข้ามาชนจนเครนของผมเนี่ยมันหมุน

ฉีกขาดพลิกคว่ำตามภาพเลย

แล้วก็ต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดแถวที่เกิดเหตุเพิ่มเติมด้วย
แล้วเดี๋ยวตำรวจก็จะสอบสวนทั้งคนขับรถเครน
แล้วก็คนขับมินิบัสทั้งสองฝ่ายเลยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ